อันนี้ก็เป็นโจเหมือนกันไม่ได้ไปที่สถานบันเทิงนะ
แต่มามั่วสุมกันในสวนสาธารณะดึกดื่นมา
ไม่ใช่มาอย่างเดียวพ่นเอาพ่นอะไรไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่นะคะ

ฮะ แยกย้ายเลย ไปเลย ไปไป

โอ้โหรีบจัดนะคุณ

เฮ้ย ทำอะไรฮะ ตกใจ เลย นี่ตอนที่ไฟจากหน้ารถ เนี่ยส่องไปนี่เป็นรถนักข่าว นะ
ไปถึงก็ไปถามน้องพวกนี้มาทำอะไรมาทำอะไรแยกย้ายเร็ว

คุณผู้ชมประมาณจะเที่ยงคืนได้เมื่อคืนนี้ค่ะ
พอชาวบ้านเขาร้องมากับนักข่าวว่าเนี่ย

เด็กวัยรุ่นเนี่ยนะมันมาจับกลุ่มกันในสวนสาธารณะแล้วก็มั่วสุมกัน
ตรงนี้เนี่ยคือสวนสาธารณะริมอ่างเก็บน้ำชากนอก
ที่หนองปลือบังละมุงชนบุรีนะคะ
ซึ่งที่ตรงนี้จริงเทศบาลเมืองหนองปลือนะ
เขาเปิดให้ชาวบ้านได้ไปออกกำลังกายได้ไปพักผ่อนหย่อนใจกัน
แต่ดึกดื่นกลุ่มวัยรุ่นมารวมกลุ่มกันแบบนี้
มั่วสุมกันเป็นที่ประจำจุดนัดพบเลยแหละ

พอไปถึงเนี่ยก็เจอจริงอยู่กันสักยี่สิบกว่าคนได้ค่ะ
อายุสิบหกสิบเจ็ดสูบบุหรี่พ่นควันปุ๋ยปุ๋ยบุหรี่ไฟฟ้าก็มี
พอเห็นนักข่าวก็ตกใจแตกฮือกระโดดขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์
กำลังจะหนีบางคนก็หนีหนีไม่ทันก็รถล้ม
แล้วเนี่ยค่ะซ้อนสองซ้อนสามกันไปนะคะ

ต้นไม้ต้นไม้ริมทางในสวนสาธารณะเดี๋ยวจะให้ดูสภาพนี่
โดนฟันจนหักกลางลำต้นเลยอะ ใช่แล้วไม่ใช่แค่ต้นไม้นะเดี๋ยวพาคุณบุ๊คคุณขวัญคุณผู้ชมไปดูไอ้ตรงโขดหินน่ะ เขาปลูกจนสวยนะ
ที่บอกว่าโดนพ่นพ่นพ่นสีค่ะเนี่ย
เอาสีสเปรย์มาพ่นแบบนี้ไม่รู้จะประกาศศักดาหรืออะไร
โอ้ยมีคำหยาบคายมีสัญลักษณ์ต่างเต็มไปหมดนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ตรงนี้วัยรุ่นมารวมตัวกันประจำเลย
เบิ้ลเครื่องรถแม่นดังบ้างให้ชาวบ้านเขารำคาญ
เอามีดมาฟันต้นไม้มาพ่นสีรถแบบนี้
แล้วบางกลุ่มนะจะขี่มอเตอร์ไซค์ลากมีดแบบแคร่งไปกับพื้น
ชาวบ้านเขาก็กลัวค่ะลองฟังชาวบ้านหน่อยค่ะ

ต้นปาล์มเล็กฟันเละหมดเลย โอ้ยนี่เห็นไหมชาวบ้านเขาก็ฟ้องนักข่าวว่ายังมีอีกนะข้างในอะลองเข้าไปดูสิ
ทีนี้ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเข้มงวดกวดขัน
แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องนี้หน่อยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าสวนสาธารณะตรงนี้
เทศบาลเมืองหนองปลือเขาเปิดพื้นที่ไว้ให้

แต่กลายเป็นว่าแก๊งพวกนี้มาทำให้ชาวบ้านเขารำคาญแล้วก็หวาดกลัวนะคะ
มีทั้งชายทั้งหญิงนะตัวยังเล็กนิดเดียวอยู่เลย